หนูจำตอนเด็กไม่ได้แล้วเหมือนกัน
ก็คือรู้สึกว่าความรักก็คืออยู่อยู่รอบตัวเรา
ก็ทุกทุกเรา ให้ใจกับงานเราเป็นการรักงาน อ่า
พ่อแม่รักเรา เขาเลี้ยงดูเรามาครับ
ก็เลยรู้สึกว่าความรักมันก็คืออยู่รอบตัวถ้าเกิด
ถ้าในเรื่องมากกว่านั้นก็คือแบบคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยหนุ่มสาว

แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องไม่ได้ need

โหนี่ผู้ชายหนุ่มทั้งประเทศที่อกหักเลยนะ จริงเหรอ ก็
ก็ถ้าเข้ากันได้ถ้า happy
ถ้าเป็นส่วนที่ happy ไปด้วยกันได้อันนี้

พ่อแม่ก็คือหนูก็เห็นเขาก็ต่างคนต่างอยู่ในปัจจุบัน

ถามว่าเขาก็รักกันไหม ก็ก็

การ take care คนบางคนมากกว่ามึง
ที่ถ้าวันหนึ่งเรา พ่อแม่อาจจะไม่อยู่ take care เราแล้ว

แต่ปัจจุบันก็คือไม่ต้องแต่งไม่ต้องจัดงานขี้เกียจ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาถ้าคนที่เข้ามาคุยโอเคใน อนาคตอะไรก็ตาม ถ้าเขาต้องการ ไม่ติดอะไร ค่ะ อืม อืม คนที่ถูกจริตกันนะ เข้ารู้เรื่องคุยกันรู้เรื่องคุยกัน
อาจจะไม่ต้องคุยกันก็ได้แค่ส่งซิกก็รู้เรื่อง

อะ อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
โปรดติดตามตอนต่อไป